จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยก็ต้องดูเรื่องของ

อยสกลตอนที่เขาปลอมตัวเข้าไปเรียนอยู่ในรั้วจุฬา
เขาก็มีเพื่อนนะเพราะเขาทำกิจกรรมมากมาย

เพื่อนสนิทเขาก็มีเพื่อนจริงเขาก็มี
ตอนนี้เพื่อนนะครับเริ่มออกมาเปิดเผย
ด้วยความเป็นห่วงบอยแหละนะบอกบอย
ถ้าบอยยังเป็นอย่างนี้อยู่บอยไม่กล้าสู้ความจริงแบบนี้
ชีวิตในอนาคตของบอยจะเป็นอย่างไรนะครับ
แล้วก็เพื่อนก็เอาแชทไลน์ที่คุยกับบอย
ก็ให้เห็นทั้งข้อดีและข้อเสียของบอยสกล

คุณผู้ชมฮะมาดูข้อความบทสนทนาในแอปพลิเคชันไลน์
นิสิตสาวจากจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยคนหนึ่ง

เป็นบทสนทนาที่เธอเคยพูดกับบอยในเรื่องต่าง
ช่วงที่บอยแอบอ้างเป็นนิสิตจุฬา
พร้อมระบุทั้งข้อดีและข้อเสียของบอยไว้ว่า
ข้อดีบอยเป็นคนขยันมาอ่านหนังสือมาก
เป็นห่วงเพื่อนว่าจะกลับถึงหอไหม
มาถามเวลาต้องกลับดึกคอยเป็นห่วงสุขภาพ
ถามถ่ายอาการเพื่อนและคบกับเพื่อนได้ทุกชนชั้น

เคยเห็นบอยให้เพื่อนยืมเงินเวลาเพื่อนเดือดร้อน

ข้อเสียคือมักโกหกว่าเรียนที่ดีมาตั้งแต่เด็ก
แล้วก็มาต่อกรุงเทพคริสเตียน
แล้วก็มาเข้าเตรียมอุดมได้เกรด สามจุดเก้า สายวิทย์คณิต
และเข้าจุฬาเศรษฐศาสตร์อินเตอร์
แต่บอกว่าไม่ชอบเรียนวิทย์นะครับ

อกจากนี้เพื่อนสาวคนนี้ยังระบุด้วยว่า
บอยเคยโกหกว่าไปฝึกงานที่ญี่ปุ่น
และมีพฤติกรรมชอบอวดว่าตัวเองรวย

และเธอและเคยให้เธอปลอมเป็นที่ปรึกษาให้
ตอนที่มีปัญหากับที่ฝึกงาน

เพราะเห็นว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
นิสิตสาวรายนี้ยังระบุข้อความฝากไปถึงบอย

เท่าที่อ่านดูมันก็เหมือนเป็นความห่วงใยไปถึงบอยเหมือนกัน
อยากให้บอยยอมรับความจริงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
และก้าวต่อไปในอนาคตอย่างไรนะครับ

อยากบอกว่าบอยทำแบบนี้มีความสุขไหม
คิดถึงผลลัพธ์ไหมว่าจะเป็นอย่างไร

ก็จะกลายเป็นคนที่ไม่รู้จักอีกแล้ว
เพราะบอยปิดทุกช่องทางติดต่อ

มันคุ้มไหมกับคำชมที่ไม่มีอยู่จริง
อยากให้บอยทบทวนและยอมรับในสิ่งที่บอยทำ
กล้าทำก็ต้องกล้ารับนะ
เท่าที่อ่านดูมันก็เหมือนด้วยความเป็นห่วงนะ

ใช่คือเขาบอกว่าถือว่าสนิทกันในระดับหนึ่ง
แล้วนอกจากโพสต์ที่โพสต์แล้วเนี่ยนะ
เขาแคปรูปทุกอย่างมาให้ดูแล้วบรรยายทั้งหมดเลย
คิดดูสิบอยเนี่ยนะมานั่งอ่านหนังสือเป็นเพื่อนเขาเนี่ย
ตีสองตีสามอยู่สองอาทิตย์นะคะคุณผู้ชม นิสิตสาวคนนี้เขาแคปข้อความทางไลน์ที่แชทกับบอยบอยก็ถามว่าเออห้องเรียนอยู่ไหนอะไรยังไงก็ลักษณะเหมือนเป็นคนขยันน่ะ
แล้วคือพอได้อ่านได้อ่านคอมเมนต์ได้อ่านที่ข้อความที่โพสต์เนี่ย

แต่ว่ามันไม่มีเกิดผลอะไรเลยกับสภาพสถานภาพนิสิต

หรือจะต้องเรียนแบบนี้แล้วก็ย้ายไปเรียนที่อื่นอีก

หลายคนยังสงสัยอยู่นะครับ คุณผู้ชมบางคนบอกว่าเนี่ยนะ

เมื่อไหร่บอยจะออกมานะครับ
เปิดเผยความจริงให้กับสังคมได้รับรู้นะครับ
เรื่องนี้ทีมข่าวของเราก็ยังตามต่อเนื่องครับ
คุณอรพันธ์ขันทองคำทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เดินทางลงพื้นที่ไปยังบ้านของนายบอย

ก็ไปพบคุณพ่อซึ่งจริงคุณพ่อไม่ให้สัมภาษณ์นะ

เรื่องที่เกิดขึ้นผู้เป็นพ่อยังไม่ทราบรายละเอียด

เพราะเพิ่งจะทราบข่าวเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
อยากขอเวลาให้ลูกชายได้ทำใจ

ซึ่งเชื่อว่าหากลูกทำใจพร้อมแล้ว
ก็น่าจะออกมาตอบคำถามคาใจของสังคมแน่นอนนะครับ

ก็จะดำเนินการเอาผิดกับบอยสกลนะครับ
ซึ่งตอนนี้ฝ่ายนิติกรศูนย์กฎหมายจุฬา
ก็อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐาน

ว่าจะแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาใดบ้าง

เขาแจ้งความที่สนปทุมวันในสัปดาห์หน้านะครับ
ส่วนเรื่องของการป้องกันการแอบอ้างนะครับ

จะมีรหัสประจำตัวสามารถระบุตัวตน

หรือว่าเลขบัตรประจำตัว สิบสาม หลัก
ระบบออนไลน์ในแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือได้

สะเทือนวงการการศึกษาอย่างหนึ่งก็คือ

ใครจะแอบอ้างตัวเข้ามาอยู่ในรั้วแบบนี้

หรือแม้แต่รั้วสถานศึกษาในระดับมัธยม